เมื่อวันนี้มีเพจดังเพจหนึ่งที่ใช้ชื่อว่า
เรื่องดาราเราต้องรู้เขาออกมาปล่อยคลิปทั้งหมดสามคลิป
ซึ่งเป็นคลิปสนทนาระหว่างบุคคลสองบุคคล
ที่หลายคนเชื่อมโยงกันไปกันมานะคะ
ว่าคาดว่าน่าจะเป็น เกี่ยวข้องกับดาราที่มีอักษรย่อ
เป็นพยันชนะใส่ข้าวนั่นเองนะคะ
เดี๋ยวเรามาสรุปใจความสำคัญของแต่ละคลิปทั้งหมด

คลิปแรกผู้หญิงคนที่หนึ่งบอกกับผู้หญิงคนที่สองว่า
อยู่กับผู้ชายคนนี้มีแต่เสียกับเสีย
ผู้ชายบอกคุณอีกอย่างแต่บอกเราอีกอย่าง

มีการบีบเสียงแล้วดัดแปลงเสียงแล้ว
แล้วก็มีการดูดเอาชื่อบางชื่อออกไปด้วย
ส่วนผู้หญิงคนที่สองค่ะบอกว่ารู้จักกับผู้ชายมาประมาณหกเดือน
ผู้ชายพยายามทำดีและสองเดือนหลังทำให้เชื่อว่ามีการเคลียร์กันแล้ว
แต่ผู้หญิงคนที่หนึ่งค่ะก็ยืนยันเลยนะว่าเรื่องหย่ามันยังไม่ได้เกิดขึ้น

และคลิปที่สามผู้หญิงคนที่หนึ่งเขาย้ำว่า
ในทางพฤตินัยคุณคือเมียน้อย
คือเขาบอกกับผู้หญิงคนที่สองว่าคุณคือเมียน้อยนะ
เพราะเรายังไม่ได้หย่าและไม่มีกำหนดจะหย่า
พาคุณผู้ชมไปฟังเสียงสนทนาบางส่วนกันค่ะ
แต่เราแค่ถามคุณว่า อันนี้พูดในฐานะผู้หญิงนะ ว่าถ้าคุณอยู่ในงานพวกเนี้ย ต่อให้

แน่นอนเพราะเราของเรียก
คุณจะบอกว่าผู้ชายมารับปากอะไรก็ได้
แล้วมันเกิดขึ้นหรือยังล่ะครับ

มันอะไรก็ตามแต่
อืมความเป็นจริง เราเขาไม่อยาก นะคะ
อันนี้สิ่งที่เรา อันนี้สิ่งที่เรา
คุณผู้ชมค่ะนี่คือส่วนหนึ่งของการสนทนาย้ำนะคะ
ว่ามีการบีบเสียงเปลี่ยนเสียงแล้วนะคะ
ชาวเน็ตที่ได้ฟังก็โยงกันไปถึงข่าวลือกระฉ่อนตอนนี้
เรื่องดาราอักษรย่อพยัญชนะใส่ข้าวตีท้ายครัวคนอื่น
ขณะที่วันนี้ค่ะชายหนุ่มปริศนาก็มีการเชิญสื่อมวลชนให้มาฟังการแถลงข่าว
โดยเขาไม่ได้บอกนะว่าคนที่จะแถลงเนี่ยเป็นใคร
บอกเพียงแต่ว่าจะพูดถึงข่าวลือดาราอักษรย่อที่ว่านี่แหละค่ะ กระทั่งเวลา สิบหกนาฬิกาสี่โมงเย็นวันนี้นะคะ เวลาที่แถลงข่าว
ก็คือคุณตุ๊ธนานันท์เอื้ออารักษ์อายุ สามสิบแปด ปีเขาเป็นนักธุรกิจนะคะ บอกว่าตัวเองเนี่ยคือผู้ชายในเหตุการณ์รักพัลวันที่กำลังเป็น

เรื่องจริงคือไม่ได้ใช้ชีวิตฉันสามีภรรยามาแล้วสองปี
อันนี้คือคุณตุ๊เขายืนยันนะคะ
ตอนนี้คบหาดูใจกับจ๋านัทธาวีรนุษย์อยู่จริง

ก็จำเป็นต้องลดระดับความสัมพันธ์กับจ๋าก่อน
เพื่อให้เรื่องผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ
ส่วนคลิปเสียงจะใช่ภรรยาตัวเองพูดคุยกับดาราสาวหรือไม่
เจ้าตัวไม่ขอพูดถึงค่ะ
สำหรับประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นมาเนี่ย

แล้วที่มีกรณีไปเกี่ยวข้องถึงตัวของคุณจ๋าเนี่ย
ผมก็ต้องขอโทษคุณจ๋าแล้วก็ครอบครัวของคุณจ๋ามาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม
ผมกับคุณจ๋า คบหาดูใจกันจริงครับ
การที่คุณจ๋ายอมเปิดใจให้กับตัวผมเนี่ย
ก็เพราะว่าเราสองคนเป็นเพื่อนกันมาก่อน
เพื่อนที่อยู่รอบตัวผมเองเนี่ยต่างก็รู้ว่าผมกับทางฝ่ายหญิง
มีปัญหากันมาเกือบสองปีแล้ว
ไม่ได้อยู่กินกันฉันสามีภรรยา แล้วก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการหย่า
ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยผมก็ได้มีการบอกเล่าทั้งหมดให้กับคุณจ๋า
รับรู้แล้วก็รับทราบ เพราะผมไม่เคยโกหกคุณจ๋า
สิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณจ๋ามั่นใจแล้วก็ยอมเปิดใจให้กับตัวผมเนี่ย
ก็เพราะว่าคุณจ๋าได้รับคำยืนยันจากปากของทางฝ่ายหญิงว่า
เราสองคนไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันแล้ว อยู่กันฉันเพื่อน
ต่างคนต่างใช้ชีวิตและต่างคนก็จะไปมีใครก็ได้
เรื่องทั้งหมดนี้มันเป็นความผิดของตัวผมเองครับ
ก็อยากจะให้โทษมาที่ตัวผมนะฮะไม่อยากจะให้โทษไปยังคนอื่น
ผมเป็นคนเริ่มเข้าหาคุณจ๋าเอง คุณจ๋าไม่ได้แย่งของของใครอย่างแน่นอนฮะ
วันนี้ในอินสตาแกรมยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดนะคะ
แต่ก็มีเพื่อนสนิทครีพัสวีพิษลงรูปให้กำลังใจ
พร้อมข้อความมีความหมายว่าในวัน
มืดมนต์แค่หันกลับมาฉันอยู่ตรงนี้ให้ฉันจับมือ
และพาเธอผ่านความมืดมิดนี้เราจะพบเจอแสงสว่างไปด้วยกันนะคะ
คุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวจากทางด้านของคุณจ๋าณฐาวีรนุชนะคะ
คุณผู้ชมคะล่าสุดวันนี้ทางด้านภรรยาของคุณตุ๊คุณปอนะคะ
ได้ออกมาเปิดใจกับทางไทยรัฐออนไลน์นะคะเดี๋ยวดิฉันจะสรุปให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน
ว่าคุณปอเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไงบ้าง

คุณปอบอกว่าที่สามีพูดว่าไม่ได้ใช้ชีวิตฉันสามีภรรยาแยกกันอยู่
และยินยอมให้คบกับคุณจ๋าได้คุณปอบอกว่าไม่เป็นความจริงเลยนะคะ
บอกว่าการที่ตัวเองมีทะเบียนสมรสอยู่ผู้ชายยังเป็นสามีที่ถูกต้องตามกฎหมาย
มีเหรอที่ผู้หญิงจะยอมให้เขาไปคบกับคนอื่นถ้าเป็นแบบนั้นเธอคงไม่ไปขอร้องอีกฝ่าย
ให้เลิกคบกับสามีของเธอเพราะว่ายังไม่ได้หย่ากัน
ที่ผู้ชายบอกว่าเลิกกันมาสองปีไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ขอปฏิเสธ
ยังอยู่บ้านเดียวกันนะคะแค่ช่วงหลังนี้ผู้ชายไม่กลับบ้านบ้าง
ซึ่งเธอก็คิดว่าวันหนึ่งฝ่ายชายจะกลับตัวได้
บอกว่าจากนี้ขออยู่ในพื้นที่ของตัวเองขอจบตรงนี้ไม่อยากมีอะไรยืดเยื้อ
ตอนนี้จะพยายามเข้มแข็งนั่นเองนะคะ
คือถ้า ลองจับประเด็นกันดูดีคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่า
มันเหมือนเป็นการให้สัมภาษณ์แบบหนังคนละม้วนเลยนะคะคุณผู้ชม
รวมถึงเนื้อหาในคลิปด้วยนะคะที่บอกว่าแต่ละ
คนเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้โกหกหรือว่าไม่ได้รับรู้
แต่ว่าข้อมูลบางอย่างเนี่ยมันไม่ตรงกัน ขัดแย้งกัน
คือต้องบอกว่าทางด้านคุณปอเองเนี่ยเขายืนยันว่า

แล้วก็ไม่ได้ใช้ชีวิตฉันสามีภรรยากับคุณปอมาสองปี
แต่คุณปอเองยืนยันว่าทุกวันนี้ก็ยังอยู่บ้านเดียวกัน
เพียงแต่ว่าสามีเนี่ยอาจจะไม่กลับบ้านบ้างก็ได้
และในวันนี้ดิฉันก็ได้ติดตามตอนที่คุณตุ๊เนี่ย
คุณสามีเขาแถลงข่าวเนี่ยนักข่าวถามว่า
แล้วทำไมไม่เคลียร์ตัวเองก่อนที่จะมาคบกับคุณจ๋า
คุณตุ๊เองเขาก็บอกว่ามันเป็นความผิดของเขาเอง
คือเขาก็ยืดอกยอมรับว่าทุกอย่างเป็นความผิดของเขาเองนะคะ
เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไร

ใช่แล้วค่ะมีแต่แฟนเท่านั้นนะคะที่เข้าไปถามแล้วก็มีบางส่วนที่ให้กำลังใจนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ค่ะก็ยังยืนยันนะว่าตอนนี้ยังเงียบเชียบอยู่ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมจากคุณจ๋านะคะ
ส่วนตอนนี้ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าทางภรรยาของคุณตุ๊คุณปอเนี่ย
ย้ำอีกทีกับทางไทยรัฐออนไลน์ว่ายังไม่ได้เลิกกัน ยัง ถือทะเบียนสมรสกันอยู่ยังไม่ได้ หย่าและ
และยัง ไม่ได้มีกำหนดว่าจะ หย่า เมื่อไหร่อย่างไรด้วยทางด้านคุณตุ๊ เอง อืมจะ เซ็นใบหย่าเมื่อไหร่ ด้วย ค่ะ
พอนักข่าวถามเขาก็ไม่ได้บอกไม่ได้ให้ข้อมูลตรงนี้มา
เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีว่าบทสรุปรักพันละวันเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรนะคะคุณผู้ชม